คดียิงกันในบ่อนพระรามสามเสียชีวิตไปสี่ศพนั้นนะครับ
เมื่อวานมีความคืบหน้าตรงที่ว่านายศิระเจนจาคะนะฮะ
ซึ่งเป็นประธานกรรมธิการกฎหมายการยุติธรรม
แล้วก็สิทธิมนุษยชนของสภาพผู้แทนราษฎร
ก็ขอที่จะเข้าไปตรวจภายในบ่อนที่เกิดเหตุ
ก็มีการพูดคุยเจรจากันอยู่กับรักษาราชการแทนภูมิกับการ
สนทุ่งมหาเมฆนะฮะว่าจะสามารถเข้าไปได้ไหม

มันก็เหมือนปิดหูปิดตาประชาชนนะคุณศิราเจนจาคะบอกแบบนี้
ดังนั้นผมในฐานะผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้กับประชาชน
ผมขอเข้าไป นะฮะถามว่าทางรักษาราชการแทนผู้กำกับ
สนทุ่งมหาเมฆอนุญาตไหม
ตอนหลังทางรักษาราชการแทนภูมิกับ
ก็พูดคุยกับผู้บังคับบัญชาแหละ
อนุญาตให้คุณศิระเจนจาคะเข้าไปไหม
สรุปให้เข้าไปนะครับแต่ต้องมีเงื่อนไขในการเข้าไป
ในบ่อนพระรามสามที่เกิดเหตุแห่งนี้
คือขอให้เข้าไปเพียงสามคนและสื่อมวลชนอดเข้า สื่อมวลชนอดเข้า
เพราะเกรงว่าถ้าให้เข้าไปกันเยอะเนี่ย
มันอาจจะไปกระทบต่อพยานหลักฐาน
คือตอนแรกตำรวจเขาก็บอกเหตุบอกผลนายศิระนะว่า
เหตุใดถึงมีการห้ามเข้าไปในตอนต้น
เพราะว่าเขากำลังรอไงคุณ
สนทุ่งมหาเมฆเขาได้มีการประสานกองพิสูจน์หลักฐานกลาง

มาตรวจพิสูจน์สถานที่เกิดเหตุกันอีกครั้งหนึ่ง

เผื่อมีความคืบหน้าเราจะได้รายงานในข่าวเที่ยง

แต่เอาเป็นว่าเมื่อวานคุณศิระเจนจาคะได้เข้าไปภายใน
คุณศิราเจนจาคะเข้าไปภายในบ่อนที่เกิดเหตุ
ใช้เวลาอยู่ในบ่อนประมาณสักสิบนาที

นักข่าวก็รอด้วยความใจจดใจจ่อ
อยากจะรอซิว่านายศิระจะออกมาเปิดเผยข้อมูลอย่างไร
พอสิบนาทีนายศิระออกมาเปิดเผยข้อมูลให้นักข่าวฟัง
บอกว่าด้านในมันมีลักษณะเป็นสองห้องโถงขนาดใหญ่
ปีกซ้ายกับปีกขวาแต่ละปีกมีห้องน้ำในตัว
และมีโต๊ะพนันเสือมังกรหนึ่งตัว
ว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่พนักงานหญิงนอนเสียชีวิต
แล้วก็โต๊ะยังมีคราบเลือด
ภายในพื้นที่ห้องโถงยังมีร่องรอยของวิถีกระสุนปรากฏอยู่
อันนี้คุณศิระเนี่ยออกมาเปิดเผยให้กับสื่อมวลชนได้ฟังนะครับ
ส่วนการตรวจสอบตึกแถวที่ซุกซ่อนอุปกรณ์การเล่นพนัน
พบว่าที่ชั้นหนึ่งมีเก้าอี้มีโต๊ะมีชิปไพ่บางส่วน
ขณะที่ชั้นสองและชั้นสามเป็นที่พักคนงาน
นี่นะครับอันนี้คือตึกที่ถูกซุกซ่อนอุปกรณ์การเล่นพนัน
หลังจากที่ในห้องโถงอีกตึกหนึ่งเขามีการเคลียร์เรียบร้อยนะฮะ
นายศิระบอกว่าได้จับเวลานะดูนาฬิกาตลอดเลยผมเนี่ย
ผมจับเวลาในการเดินทางจากสนทุ่งมหาเมฆมาถึงบ่อนพนันที่เกิดเหตุพระรามสามแห่งนี้
พบว่าจากสนมาที่บ่อนใช้เวลาเพียงห้านาทีเท่านั้น
สิ่งที่ผมสงสัยคือตกลงแล้วในวันเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันในบ่อนกี่โมงกันแน่
เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลามาที่เกิดเหตุกี่โมงกันแน่
เพราะผมเดินทางจากทุ่งมหาเมฆสนมาถึงบ่อนที่เกิดเหตุแค่ห้านาทีเอง
ซึ่งก็จะได้ไปตรวจสอบหลักฐานการแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ด้วยนะ
รวมถึงการเดินทางมาที่เกิดเหตุของตำรวจสนทุ่งมหาเมฆ ว่าสอดคล้องกันหรือไม่
คุณมีคุณมาเนี่ยล่าช้าหรือไม่นะครับ ส่วนเรื่องของไอ้ห้องเก็บและก็ซุกซ่อนอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นอีกตึก
คุณศิระตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้คุณ
คือมันเหมือนแบบอุปกรณ์ต่างมันถูกจัดเก็บแบบเรียบร้อย
เหมือนว่ามีเวลาเอามาจัดเก็บเรียงจนเป็นระเบียบ

เพราะว่าถ้าสมมุติเกิดว่ามันรีบจัดเก็บ
ทุกอย่างมันก็อาจจะไม่เป็นระเบียบไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง

ส่วนห้องโถงที่เปิดเป็นบ่อนการพนัน
ห้องโถงนั้นนะฮะคุณศิราก็เปิดเผยออกมาอีกนิดนึง
ด้วยเส้นจำลองสถานจำลองสถานที่เดิมว่าสิ่งของอุปกรณ์อะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
โต๊ะการพนันอะไรมันอยู่ตรงไหนบ้าง
นะครับก็พอจะมองออกแหละว่ามันเป็นบ่อนการพนันนะครับ
ส่วนนายบอยบ้านครัวหรือว่านายพิพิษศรีสุวรรณอายุหกสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหายิงนายถาวรซึ่งนายบอยเข้ามอบตัวนะฮะ
คุณศิระบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุตัวจริง
มันมีข้อพิรุธหลายอย่างเพราะว่านายบอยเนี่ยอายุก็เยอะ นะ
อายุก็เยอะดูสุขภาพแล้วก็ไม่น่าจะแข็งแรง
ถึงขนาดที่เป็นคนไปวิ่งไล่ตามยิงนายถาวรได้
แต่ก็เอาเป็นว่าให้ตำรวจเขาสอบสวนไป
อย่างไรก็ตามนะครับในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้
ผมเองจะขอมติคณะกรรมาธิการตำรวจเข้าไปสอบถามนายบอยเพิ่มเติม
ถึงในเรือนจำพิเศษกรุงเทพด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นข้อมูลจากนายศิระเจนจาคะนะฮะ
ที่ได้เข้าไปตรวจสอบบ่อนการพนันที่เกิดเหตุ

แล้วก็เอามาเปิดเผยต่อผู้สื่อข่าวให้ได้ฟังกันนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็ได้ไปสำรวจที่ชุมชนบ้านครัวเหนือ
ถนนบรรทัศน์ทองแขวงเพชรชบุรีเขตราชเทวีกรุงเทพ
ก็พบว่าบ้านของนายบอยถูกปิด
ถูกล็อกประตูจากด้านในนะครับ
ซึ่งบ้านของนายบอยอยู่ในซอย๑๓
คือชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าบ้านบอยเปิดเป็นร้านขายของชำ
แล้วก็เป็นร้านขายอาหารตามสั่ง
ทีมข่าวก็พูดคุยกับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านก็ตกใจที่รู้ข่าวว่านายบอยก่อเหตุแล้วไปมอบตัว
แล้วก็เพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่ค่อยจะเชื่อนะ
ว่านายบอยเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุเพราะ นายบอยมีอายุมากแล้ว นะครับ
สำหรับบรรยากาศพิธีบำเพ็ญกุศลศพนายถาวรศรีสดนะฮะ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ก็จัดขึ้นที่วัดบางแตนที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
ก็มีบรรดายญาติญาติมาร่วมงานศพสวดอภิษฐรรมคืนสุดท้ายนะครับ
ญาติของนายถาวรผู้ตายเปิดเผยบอกว่า
หลังจากได้ฟังคำให้การของนายบอย รู้สึกว่ามันมีข้อพิรุธหลายอย่าง
เช่นที่นายบอยบอกว่าได้ยินเสียงปืน
แล้วนายบอยก็กลับไปเอาปืนที่รถจักรยานยนต์ของเขา
แล้วก็เข้าไปในบ่อนอีกครั้ง
ซึ่งทางญาติของนายถาวรตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้บอกว่า
ถ้าหากนายบอยได้ยินเสียงปืนและไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

อะไรอย่างนี้นะฮะทางญาติของนายถาวรเขาตั้งข้อสังเกตไว้
แล้วก็ในส่วนของกระสุนที่ยิงไปเกือบสิบนัดนั้น
ก็ไม่น่าจะเป็นแค่การยิงป้องกันตัวเท่านั้นเองนะครับ
ฟังข้อสงสัยของญาตินายถาวรผู้ตายหน่อยฮะ

แต่ในข้อเท็จจริงเราก็ยังไม่ทราบครับ
เพราะ ต้องรอในเรื่องของ พยานหลักฐานต่าง
ซึ่งยังไม่ชัดเจนทั้งเรื่องระยะการยิง
วิถีกระสุนหรือกล้องวงจรปิดนะครับ
คือก็อยาก รอดูให้ชัดเจนครับผม
ในวันนี้เองก็จะมีพิธีชาปนกิจศพของนายถาวร
ผู้เสียชีวิตในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
จากนั้นญาติจะนำอัฐิของนายถาวร
เก็บไว้ที่บ้านที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
คดีนี้ก็ต้องรอความคืบหน้าแหละครับ

เขาก็จะเข้าพิสูจน์ในพื้นที่บ่อนที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วยังไม่ได้เข้าพื้นที่เลย
รวมถึงในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานเนี่ย
จะมีการเรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีทั้งหมด
ก็ไม่รู้ว่าจะมีการออกมาแถลงถึงความคืบหน้าอย่างไรนะครับ
เพราะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่พบตรขีดเส้นตายการทำหน้าที่ของพบชนแล้ว
สามวันผมให้เวลาคุณ
แต่จับกลุ่มได้นะนายบอยเข้ามอบตัว

นั้นรวมถึงเรื่องของการที่ปล่อยให้มีบ่อนการพนันในพื้นที่กรุงเทพ
พื้นที่บชนจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอการแถลงข่าวกันนะฮะ